เอาไปดูเรื่องของเจ้าอาวาสที่จังหวัดชนบุรีกันหน่อยค่ะ
โดนไล่อีกแล้ว มีข่าวเจ้าอาวาสโดนขับไล่เยอะมากนี่ชาวบ้านเขารวมตัวกันเป็นร้อยอะค่ะ ครับ
ขับไล่เจ้าอาวาสวัดกลางคลองหลวงนะคะเขาบอกว่าเจ้าอาวาสเนี่ยไปรื้อสาลาเก่าโบราณอายุกว่าร้อยปี
ชาวบ้านไม่โอเคเลยเนี่ยค่ะ เออจะลื้อทำไมล่ะ
เออเนี่ยเขาบอกญาติโยมบอบช้ำมามากแล้วขัดคำสั่งเจ้าคณะตำบลไม่เอาอีกแล้ว
คือตัวแทนชาวบ้านเขาเล่าให้เราฟังบอกว่าพระครูสุชินชยาภิวัฒน์หรือว่าเจ้าอาวาสวัดกลางคลองหลวงเนี่ย
ไปสั่งรื้อสาลาเก่าแก่โบราณ
บรรพบุรุษสร้างไว้มานานกว่าหนึ่งร้อยปี
ชาวบ้านมีการยับยั้งหลายต่อหลายครั้งแล้วค่ะ

ทีนี้นายพันธการพรมเต็ม

ตอนเขาอายุสิบเอ็ดขวบเขาเคยมาเล่นกับเพื่อนเนรที่วัด
ก็ถูกเจ้าอาวาสคนนี้เรียกไปนวด

คิดค่าตอบแทนครั้งละร้อยสองร้อยบาท
ทีนี้หลายคนก็มองว่าก็นวดก็ปกติเปล่า
เขาบอกมันไม่ใช่การนวดปกติอะสิ
เพราะว่าเจ้าอาวาสให้นวดที่อวัยวะเพศ
มันไม่ได้บีบตัวแต่มันบีบอย่างอื่น
พระครูสุชินว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่าเขามาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สิบ ปีที่แล้ว
เขาก็พยายามปรับปรุงบูรณวัฒน์ให้ดียิ่งขึ้น
สร้างสาราทำบุญขึ้นมาใหม่
สาราหลังเก่าที่อายุมากกว่าร้อยปีเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจจะรื้อทิ้งนะคะ

แล้วก็ตั้งใจจะทำเป็นสาราสวดศพด้วย
เพราะว่าตอนนี้ที่วัดเนี่ยมีสาราสวดศพไม่เพียงพอ

ถามเรื่องนวดก่อนเลยจริงไม่จริงท่าน

เหยียบหลังเพราะว่าท่านเป็นหมอนรองกระดูก

แต่ไม่ได้ให้ไปจับนวดอวัยวะเพศตามที่กล่าวอ้าง
คิดว่าน่าจะมีคนกันแกล้งมากกว่า

อายุมันเป็นร้อยปีมันคือเป็นคุณค่าทางจิตใจ

แล้วหาข้อตกลงกันให้ดีก่อนนะคะ